ช่วงต้นรายการข่าวเที่ยงเรานำเสนอไปแล้วแหละ
กรณีพระบิดาโดนข้อหาอะไรบ้าง

แล้วเราติดคุณผู้ชมไว้เรื่องหนึ่งว่า
ทีมข่าวของเราจะลงพื้นที่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น

ซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายทวีหรือว่าพระบิดา
จะไปดูว่าเขาหลังจากที่เมื่อวานสารให้ประกันตัว

แต่วันนี้ประกันตัวแล้วไปขอนแก่นหรือเปล่า

อยู่ที่บ้านหนองแวงตำบลโนนสะอาดอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ไม่พบนายทวีนะคุณไม่พบพระบิดา
แต่ไปพบนายบุญตันอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
และนายทองทิพย์อายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นพี่ชายและคนเป็นน้องชายของนายทวีนะครับ
ทีนี้น้องชายของนายทวีบอกว่าหลังจากสารให้ประกันตัว

หรือไปอยู่กับลูกศิษย์ลูกหาคนไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้

พี่ชายมีลูกศิษย์ลูกหาที่มีฐานะและมีชื่อเสียงหลายคน
เลยไม่รู้ว่าจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าไปพักที่นั่นหรือเปล่านะครับ
ส่วนเรื่องศพของแม่ที่อยู่ที่สำนักนะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปรื้อศพหรืออะไรแล้วนะ
ก็จะรับกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดก่อนนะครับ
น้องชายพระบิดายังบอกถึงเรื่องข่าวที่หมอปลามาบุกที่นี่

ที่นี่ไม่มีการกินอุจจาระไม่มีการกินน้ำเหลืองศพ
ไม่กินเสลดแต่ดื่มปัสสาวะแล้วก็กินขี้ไคลจริง
แต่ไม่ได้เป็นการบังคับนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ส่วนถามผมซึ่งเป็นน้องเนี่ยผมก็บอกว่าผมก็ไม่เชื่อนะ
ว่ารักษาโรคได้เพราะผมยึดหลักทางวิทยาศาสตร์
ส่วนตอนนี้พี่ชายหายไปไหนเอ้าหมอปลาช่วยทีสิ
ถ้าหมอปลาเนี่ยจมูกดีเนี่ยหมอปลาก็ไปหาพี่ชายให้เจอหน่อย
อันนี้ฝากไปถึงหมอปลาฟังเสียงน้องชายของพระบิดากันก่อน
เขาจินตนาการไปเยอะแยะแล้วก็นี่สร้างข่าวให้มันเชื่อมั่น
ให้มันยิ่งใหญ่รุนแรงเนี่ยมากกว่า
ทำไมหมอปลาไม่ใช่เรื่องเอาเรื่องของการประนีประนอมเข้าไปคุยกัน
ทำไมชอบความรุนแรง ครับทำไมชอบความรุนแรงคุยกันแบบ ประนีประนอม
ค่อยๆพูดค่อยๆจากันแบบคนที่เขามีหลักการมีทักษะอย่างเงี้ย
หมอปลาทำไม่เป็นเหรออันนี้อยากจะให้หมอปลาได้ไปคิดมั่งนะ
อยากจะขอหมอปลาด้วยอย่าไปทำกับคนอื่นเลยนะ

ถ้าเกิดว่าท่านล่องหนไปจริงๆแล้ว ไอ้

ยังไงก็ฝากให้หมอปลาด้วยจมูกมันดีไหมดมกลิ่นหาเอาอ่าอ่า
ดมเมื่อคืนเมื่อคืนนี้มันจมูกดีจังเลยเหม็นกันทุกอย่าง

แหมหมอปลาจมูกดีก็ ไปดมหา ซิพี่ชายอยู่ ไหนนะฮะเขา จินตนาการไปเยอะแย
น้องชายยังเล่าประวัติพี่ชายนะบอกว่าพี่ชายเนี่ย
ตอนอายุยี่สิบกว่าบวชเป็นพระด้วยนะ
แต่ไม่ได้อยู่วัดนะไปตามเขาอะไรต่างนานา
หลังจากนั้น ยี่สิบ ปีต่อมาก็เปลี่ยนจากห่มผ้าเหลืองมาเป็นห่มรือสี

และที่ถูกเรียกว่าพระบิดาจริงไม่ใช่หรอก
เพราะว่าคนแถวอีสานเรียกคนเท่าคนแก่ว่าพ่อ
แต่ทีนี้บางคนเขามาเรียกว่าพระบิดาพระบิดาแทนคำว่าพ่อ
ก็เลยกลายเป็นฉายาพระบิดา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมฟังฝั่งหมอปลาหน่อยไหม

แล้วลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยขนของออกกันไปหมดแล้ว
แล้วก็ถามว่าเนี่ยไม่ห่วงพระบิดาเหรอ

บอกเหมือนกันเลยถ้าเกิดไปไหนจะตามไปอยู่ด้วย

หมอปลานี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ

หมอปลาไปถึงนะก่อนที่จะเป็นภาพนี้
หมอปลาเอามือลงไปกวนดูเจอกระดูกสัตว์เจอสิ่งปฏิกูล
แล้วเขาบอกว่าน้ำในโอ่งนี้ดื่มแล้วจะฟิตปัง
เอ้ากลับกลายเป็นว่านี่โอ่งถูกทำลายแล้ว

และประเด็นที่น้องของพระบิดาบอกว่า
ให้หมอปลาจมูกดีไม่ใช่เหรอหาพี่ชายให้เจอสิ
ฟังหมอปลาตอบหน่อยไหมหมอปลาจะตอบประเด็นนี้ว่าไงคะ

หมอปลาจมูกไม่ดีเหรอฮะเพราะว่าหมอปลาไม่ใช่หมา
แสดงว่าน้องชายพระบิดาเนี่ย
น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกับหมาหรือเปล่า

แต่บอกก่อนว่าหมอปลาไม่ใช่หมาเลยจมูกไม่ดี
แต่สายข่าวของหมอปลาดี
ถ้าสายข่าวไม่ดีรับรองว่าตอนนี้พระบิดา
ก็ไม่รู้ว่าจะหลอกคนอีกเท่าไหร่
ยังไม่จบง่ายนะกรณีของคดีพระบิดาเนี่ยนะฮะ